เสน่ห์ของเมืองน่านเนี่ยหลังจากที่เราเคยเห็นแล้วนะครับ
กระซิบรักเมืองน่านบรรยากาศสีสันวัดวาอารามต่าง
วันนี้บรรยากาศจะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร
มีการแข่งขันก่อพระเจดีไซน์แล้วก็กิจกรรมต่างๆ
สำหรับบรรยากาศท่องเที่ยววิถีไทยสงกรานวิถีไทยแบบนี้เป็นอย่างไร

ตามประเพณีการก่อเจดีไซน์ให้ผู้มาเยือนทั้งชาวหน้าและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวแบบวิถีไทย
อย่างการแสดงฟ้อนจากชุมชนวัดมหาโพธิ์การประกวดแม่หญิงนุ่งสิ้น การประกวดป้อจายเพชรลายสักตามประเพณีล้านนาที่สืบทอดต่อกันมา
นอกจากวิถีปฏิบัติตามประเพณีแล้วนะคะยังมีการจัดประกวดเจดีย์ทรายจากชุมชนในเขตเมืองน่านเป็นรูปทรงต่างๆ
ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาทางพระพุทธศาสนาของจังหวัดน่าน อย่างเจดีย์ทรายของบ้านศรีบุญเรือง ที่ได้ผสมผสานรูปทรงเจดีย์จากวัดต่างๆ
มีพญานาคล้อมรอบสี่ทิศแทนสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
แต่ที่โดดเด่นนะคะก็คือสีบุญเรืองที่เป็นชื่อที่ถ่ายทอดลงบนผืนทรายด้วยภาษาล้านนา เพราะต้องการอนุรักษ์ไม่ให้สูญหายไปค่ะ
รวมทั้งยังมีการจัดประกวดขบวนแห่ขนทรายเข้าวัดของชุมชนต่างๆเคลื่อนขบวนมาตลอดถนนผากองจนถึงวัดพระธาตุช้างคำวรวิหาร
ซึ่งมีสีสันการแต่งกายที่สวยงามแบบพื้นเมือง การละเล่นรำกลองยาว รวมถึงการแต่งกายผีขนเล่นน้ำสงกรานต์ที่เป็นไปอย่างสนุกสนานด้วยค่ะ